ดูเหตุการณ์ศึกระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงกันหน่อย
หลังจากที่ภรรยาเขาเสียชีวิตไป
มันจะมีที่ดินผืนหนึ่งที่เป็นสินสมรสระหว่างเขากับภรรยา
ตกลงกับลูกเลี้ยงว่าเรามาขายแล้วกัน
ขายแล้วแบ่งเงินกันขายมาได้ล้านเจ็ดตกลงว่าคนละครึ่งแล้วกัน
แต่ลูกเลี้ยงแบ่งให้สองแสนบาท

พอทวงก็ไม่ยอมให้สุดท้ายเอาปืนไปกราดยิงครับ
สุดท้ายนอกจากลูกเลี้ยงแล้วคนในบ้านโดนลูกหลงรวมแล้วสามคน
โอ้โหติดตามจากรายงานครับ
เช้าวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด
ได้รับแจ้งเหตุยิงกันที่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
จึงประสานกู้ภัยรุดไปตรวจสอบ

พบนายประจักษ์พงนุรัตน์วัยสามสิบแปดปี
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอสามนัด
กระสุนพุ่งเจาะเข้าคอไหล่ซ้ายและแขนซ้ายอาการสาหัส
ที่พื้นพบปลอกกระสุนเก้ามมตกเกลื่อนหกปลอก
ไม่ใช่เฉพาะนายประจักษ์ที่ถูกยิง
ที่หน้าบ้านเลขที่สิบเอ็ดซึ่งอยู่ใกล้กัน
พบนางเล็กนินพันธ์วัยหกสิบแปดปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้าที่ขาขวาหนึ่งนัด
และบ้านเลขที่หกสิบเก้าที่อยู่ห่างกันประมาณสามร้อยเมตร
พบนางท่อนนินพันธ์วัยหกสิบสี่ปี
ถูกยิงที่ต้นขาขวาเช่นกัน
จึงประสานกู้ภัยพาคนเจ็บทั้งสามหามส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนพยานแวดล้อมและญาติได้ความว่า
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คือนายผลเวียงพลวัยเจ็ดสิบสามปี
มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของนายประจักษ์นั่นเอง
หลังก่อเหตุได้หลบหนีไป
พยานบอกช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
นายผลขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านผู้บาดเจ็บ
จากนั้นนำอาวุธปืนไปยิงผู้บาดเจ็บแต่ละคน

แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ยิงกูแล้วมันยิงขากูแล้วว่าสั้นหนูก็ยางมาหอดนี้ ครับ หนูก็
โทรเอิ้นตำรวจ มันเลยย่างกลับ
ครับ ข่อยเลยย่างอ้อมรถคันนี้เนี่ยย่างอ้อมรถคันนี้ ครับ

ได้ยินแต่มันว่าได้ยินแต่มันบอกว่ามันสิขาล่างโคตร
ตำรวจออกกดดันมือปืนรายนี้

สารภาพว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุมาจากการถูกโกงที่ดิน

นายประจักษ์ซึ่งเป็นลูกติดภรรยา
นำที่ดินซึ่งเป็นสินสมรสของตัวเองกับภรรยา

ไปขายได้เงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท

แต่กลับแบ่งให้ตนเพียงแค่สองแสน
ตัดสินใจลงมือก่อเหตุ ผมว่ามันโกงบัญชีผมเนี่ย สั้นผมจะมีมันยัง เข้ามาโกงนี่คือ
ตัดสินกันแล้วมันชื่อมันเป็นของเขาเป็นบ่ อืมพออยู่เดี๋ยวนี้คือ เอออืมเป็นเป็นกระซังไม่เกี่ยวต้นเหตุมันเป็นของผม มันโกงเอามันเฮ็ดเอา มันเฮ็ดแล้วก็ได้ที่แรกมันเป็นของผมมันมรดกพ่อผม คัน ผมรักษามรดกพ่อผมมาได้ ก็เป็นหมาหมดตัวตัว ขนาดมีทีหลายแท้เขายังมาโกงมาได้ อืม อืม
คดีนี้มือยิงปฏิเสธการทำแผน

มีความผิดต่างกรรมต่างวาระ

เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเศร้าเสียใจ

นายผลเป็นคนจริงจัง

เกลียดคนไม่รักษาคำพูด

จนต้องเข้าคุกตาราง
ข่าวไทยรัฐทีวี